ไปถ่ายรูปแถวสะพานในตัวเมืองลำปาง ไปกับเพื่อนๆแล้วไปเจอทหารเกณฑ์กับเพื่อน เข้ามาหาเรื่องเข้ามารุมทำร้าย คือทำร้ายจนแบบสลบเหมือดไปเลยนะครับ สลบไปห้าวันได้ตื่นออกมาอีกทีฟื้นอีกทีอยู่โรงพยาบาล แม่พยายามเดินหน้า ตามเรื่องคดีให้กับลูกเพื่อจะขอความเป็นธรรม แต่คดีมันไม่คืบ ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทางทางคุณกันจอมพลังนะฮะเมื่อวานคุณ

กินอะไรแข็งๆไม่ได้
เพราะว่าแกจะปวดเพราะว่าหน้าแกร้าวอะค่ะกระดูก
กระดูกตรงนี้กับตรงนี้แกล้าวอะค่ะ

ภาพวันที่ไปโรงพยาบาลเห็นบอก
แม่รับไม่ได้ รับไม่ได้เลยค่ะ น่วมเลยแม่รับไม่ได้เลย
คืออาการห้าสิบห้าสิบเลยค่ะสาหัสมาก
เลือดข้างในสมองด้วยใช่ไหมสมอง
ไม่ฟื้น ไม่ตอบโต้ ซึมลง

วันที่สามก็ยังรับรู้ขึ้นมาบ้างว่าเออ
ดิ้น ดิ้นแบบ
มือดิ้นขาดิ้นได้อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะต้องมัดตลอด
มัดติดเตียงตลอดแกจะดิ้น
ดิ้นเพราะอะไรคุณหมอบอกไหม เพราะความเจ็บปวดอะค่ะ
เจ็บปวด ใช่ค่ะเพราะแกใส่สายทุกอย่างที่ที่ช่วยชีวิตแกไว้ค่ะ
เห็นบอกแต่ตานี่ตานี่แบบปูดออกมาอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วก็หน้านี่บวมหมดเลยค่ะตอนนี้คือยุบแล้วแต่ก็ยังไม่เข้าที่
มีรอยบุหรี่จี้ตามตัวด้วย ใช่ค่ะแล้วก็มีรอยลากจากมีรอยแผลข้างหลัง
เต็มไปหมดเลยค่ะขา มือแล้วก็นิ้วเท้า
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ผ่านมาจะครบหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะวันที่สี่นี้ก็จะครบหนึ่งเดือน อาการก็ไม่ใช่ว่าจะหายดีร้อยเปอร์เซ็น
อะไรแล้ว เหมือนที่โจ้บอก ยังปวดหัวอยู่ ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ ยังปวดหัวปวดตลอดเวลาค่ะ
ต้องกินยาทุกสี่ชั่วโมง เวลาจะคิดเวลาจะพูด ช้าลง จะช้าลงไปหมด
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราคุยกับโจ้แล้วก็คุณแม่เนี่ย
ในส่วนของโจ้โจ้อาจจะตอบช้าอาจจะบอกอะไรช้าหน่อย
จะค่อยค่อยคุยกันไปนะฮะคือไล่เรื่องอาการบาดเจ็บให้ฟังก่อน
เพราะแม่บอกว่าลูกชายเนี่ย เจ็บหนักจริง

ใช่ค่ะอาการเป็นตายเท่ากัน ในวันนี้สองสามวันที่นอนอยู่นั่นนะคะ
จนวันที่แกรู้สึกตัววันที่สี่วันที่สี่วันที่สี่ใช่แล้วค่ะ
วันที่สี่แกรู้สึกตัว พยายามที่จะลืมตาออกมา

สุดท้ายก็ ก็ออกจากโรงพยาบาลมาได้แต่ก็เป็นสภาพอย่างนี้นี่แหละ ค่ะ
เอาละทีนี้มาไล่กันหน่อยว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
พฤศจิกายนค่ะอ่าโจ้พอจำเหตุการณ์ได้ไหมได้ครับ
วันนั้นเป็นมายังไงถึงออกจากบ้านไปแล้วก็ไปถูกทำร้าย
ผมออกจากบ้านเสร็จไปเพื่อนจะไปออเลน วันคืนวันนั้นกลางคืนใช่ไหม
ที่ขอออกจากบ้านครับอ่าเผื่อคุณแม่ช่วยด้วย วันที่สามกลางคืน
แกมานั่งทานเหล้าแกขอขอแบบว่ามานั่งทานเหล้าที่บ้านกับเพื่อน
บ้านอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดลำปาง อ่านั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้านกับเพื่อน ค่ะ ค่ะ
แม่ก็อนุญาตให้กินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็แบบขอไปออกไปถ่ายรูปกับเพื่อน
แม่ก็บอกเออไม่เป็นไรถ่ายรูปส่งมาให้แม่ดูแบบเออแม่ก็โอเคไม่เป็นไร
พอตัดพอ มารู้อีกทีนึงก็คือตอนหกโมงเช้า ที่โรงพยาบาลโทรมาค่ะ
ซึ่งคืนนั้นคือคืนวันที่สามพฤศจิกายนแต่มันเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ถ้านับเป็นวันมันก็เข้าสู่วันที่สี่นั่นแหละ ใช่ค่ะ
ทีนี้โจ้ขออนุญาตแม่บอกแม่เดี๋ยวออกไปถ่ายรูปกับเพื่อนหน่อย
สะพานออเลนส์แถวตัวเมืองลำปางแม่ให้ไปโจ้
จำอะไรได้บ้างหลังจากที่ออกจากบ้านไปตอนนั้น
ไปถึงหน้าสะพานออเรนจ์จอดรถลง ลงมาท่าไอ้ หน้าข้างบันได
ลงมาปุ๊บพวก นั้นเห็นผมปุ๊บเขาก็เดินเข้ามาถามว่าพวกน้องหาเรื่องพวกพี่เหรอ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะโจ้พี่ค่อยนะก็คือโจ้ขี่จักรยานยนต์ไปใช่ไหม
ใช่ครับ ไปกับเพื่อนซ้อนซ้อนซ้อนเพื่อนไป
โจ้เป็นคนซ้อนไปกี่คนนะ สาม หกคน หกคน
มีผู้ชายสาม ผู้หญิงสามจักรยานยนต์สองคัน ผู้หญิง ใช่ครับ
นะฮะพอไปถึงจอดรถปุ๊บ เท่าที่โจ้จำได้คือ มีกลุ่มคนอยู่ตรงนั้น
กลุ่ม กลุ่มทหารเกณฑ์นี่แหละที่เป็นคู่กรณีกับเรา
ครับ เขาเดินมาหาเลยครับ เขาเดินมาหาเลยเหรอ
ถือมีดเพื่อนเขาถือมีดมาหาผม ถือมีดมาถึงผม ถือมีดมาเลยเหรอ
ถือมีดเข้ามาหาผม มีดพับ มีดแบบมีดปลายแหลมอะค่ะ
มาหาตัวโจ้เลยหรือว่าหาคนหรือว่าหาทั้งกลุ่ม หาทั้งกลุ่ม
หาทั้งกลุ่ม อ่าแล้วเขาว่ายังไงต่อ พวกน้องมีว่าให้พวกพี่เหรอ
อะไรนะ พวกน้องพวกน้องว่าพวกพี่เหรอ พวกน้องวายพวกพี่เหรอ
ครับ ใช่ค่ะน้องว่าให้พวกพี่เหรอ พูดอย่างนี้เลย
แล้วก็ประมาณว่า ให้แกเล่า อ่ายังไงต่อ
แล้วก็ผมก็บอกว่าไม่ อืม ผมจะมาถ่ายรูปผมจะมาถ่ายรูป
อะไรพวกนี้ แล้วเขาก็เดินกลับไป อ่าเขาก็เดินกลับไปตรงตรง
กลุ่มของเขาที่เขานั่งกันอยู่กี่คนจำได้ไหมเขามีกัน
กี่คน สี่คนห้าคน สี่คนห้าคน อะพอเขาเดินกลับไปอ่า
แล้วยังไงต่อ ผมลงไปฉี่ แล้วก็โดนแล้วก็สุดท้ายมา
ภาพตัดผมก็ไม่รู้เรื่องเลย สะพานออเลนส์ มันจะเป็นสะพานข้าม ค่ะ
แม่น้ำใช่ไหมคุณแม่ใช่ค่ะอ่าตรงตีนสะพานเนี่ย
ลงมาแล้วจะเป็นลานเนี่ยค่ะเวลากลางคืนแม่บอกว่า
มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นวัยรุ่นหรือกลุ่มคน
มาจับกลุ่มกัน ถ่ายรูปบ้าง กินเหล้า มาจับกลุ่มแบบ บ้าง บ้าง
เบียร์อะไรบ้าง กลุ่มของทหารเกณฑ์คู่กรณีของลูกชายเนี่ย ใช่ค่ะ
เขานั่งกินเหล้ากินเบียร์กันอยู่ใช่ค่ะกินเหล้ากันอยู่โจ้บอก
จอดรถเสร็จเขามาถาม ว่าหา อะไรนะหาเรื่องเหรอ มองหน้าหา
นะหาเรื่องเหรอโจบอกเปล่านะใช่ค่ะเขาเอามีดมาด้วย
เขาก็เดินกลับไปแล้วโจ้ก็เลยเดินออกจากกลุ่มของโจ้เอง
ครับเพื่อไปฉี่ เพื่อไปฉี่ เหมือนกับเป็นข้างทาง
ลงไปหน่อยนึงจากบันไดของสะพานอย่างนี้ใช่ไหม แล้ว ครับ
ถูกเข้ามาทำร้ายเลยเหรอ เอาเห็นบอกเข้ามาอะไรนะ ครับ
ของงงขอเงินก่อนใช่ไหมโจ้ครับแล้วพวกผมก็ให้ไป
ก่อนที่โจ้จะไปฉี่ใช่ไหม อ่าคือเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไล่หน่อยนะฮะ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับคือก่อนที่โจ้จะไปฉี่ตอนที่เขามาถามว่าหาเรื่องเหรอ
บอกไม่ได้หาเรื่องเขาขอเงินก่อน อ่า ใช่ครับ
ขอเท่าไหร่อะไรยังไง เขาบอกขอเงินไปซื้อเหล้าหน่อย
ผมก็ให้ไปสี่สิบบาทขอพวกเพื่อนผมให้ไปสี่สิบบาท
ทั้งกลุ่ม ทั้งกลุ่มเรียอะไรกันได้เรียอะไรกัน เขามาบอก
ให้เขาไป ขอเงินไปซื้อเหล้าหน่อยก็เลยให้เงินไปสี่สิบ ครับ
แล้วโจ้ถึงเดินไปฉี่ อ่าหลังจากนั้นยังไงต่อฮะ ใช่ครับ
หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องเลย ครับ ไม่รู้เรื่องเลย
จำได้ไหมว่ามันมันถูกทำร้ายหรือว่าถูกอะไรยังไง
ไม่รู้แล้วครับเหมือนผม หลับไป ภาพมัน ตัดไปเลย กำลังยืน
เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นโจ้มารู้สึกตัวอีกทีก็คือ
อย่างที่แม่บอกค่ะห้าวันห้าวัน
วันที่ห้าแม่มารู้ข่าวคือตอน

ประมาณหกโมงกว่าค่ะจะเจ็ด

โรงพยาบาลโทรมาแจ้งบอกว่า

บอกว่าใช่ค่ะมีอะไรเหรอคะ

แม่แบบกรี๊ดเลยนะคะทำงานไม่ได้
เจ้าของร้านบอกเป็นอะไรเป็นอะไรทำใจก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็แม่ก็ขี่รถจากที่บ้านไปจากที่ทำงานไปที่บ้านเพื่อที่จะไปรับน้องเขา
เป็นร้านร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวทำงานร้านก๋วยเตี๋ยว
ทำงานเป็นลูกจ้างที่นั่นรีบไปเลย
รีบไปเลยค่ะพอไปไปรับน้องเขาก่อน
ไปรับน้องเขาก่อนเพราะว่าแม่แม่รู้ตัวว่าแม่แม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วอืม
พอแม่อันนี้แหละค่ะตกใจมาก
แล้วพอไปรับน้องเขาแล้วก็ขี่รถรถเกือบชน
น้องชายของโจ้รับน้องชายโจ้ไปด้วย
แล้วก็ไปดู ภาพแรกที่เห็น ลูกโดนใส่สายแบบระโยงระยางอะค่ะ
รับไม่ได้เลยค่ะ ว่าทำไมลูกต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
คนทำร้ายแบบจิตใจทำด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำลูกเราได้ถึงขนาดนี้ เด็กตัวเล็กเล็กแค่เนี้ยค่ะ
แกทำแบบ ไม่มีแบบ อมหิตมากเลยค่ะ
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าคนที่ทำร้ายเราคือคือกลุ่มของทหารเกณฑ์
ค่ะตำรวจเป็นคนบอกว่าจับได้
คนแล้วก็คนที่รับสารภาพเบียร์ทหารเกณฑ์หนึ่งคน
ที่เป็นคนทำร้ายแล้วก็ บอกวันนั้นที่โรงพยาบาลเลยเหรอ
ใช่ค่ะตามเรื่องมาหลายวันค่ะตามหลายวันกว่าจะรู้เหรอ?
ค่ะ ค่ะแล้วก็บอกว่าขอไปดูหน้าหน่อยได้ไหม ว่าเป็นทหารเกณฑ์
เดี๋ยวแม่แล้วเพื่อนลูกชายวันนั้นได้มาบอกมาเล่าอะไรไหม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโจ้โจ้โดนจนแบบ ไม่มี
ที่มานั่งกินเหล้าด้วยกันที่บ้านไม่มีใครมาบอกแม่สักคน
ไม่ได้เล่าเลยว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหนอะไรยังไง
ไม่มีค่ะ ไม่มีใครมาบอก พอแม่โทรแม่แม่ได้โทรศัพท์โจ้มา
ก็ไม่รู้รหัส พอมารู้รหัสตอนที่โจ้ฟื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวกลับมาเล่ากันต่อนะแม่นะเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว
เพราะว่ามันมีกรณีที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโจ้
แล้วตำรวจไปไล่มาให้จนรู้ว่าคนก่อเหตุคือใคร
คนก่อเหตุเขาก็พูดเอาไว้เหมือนที่ท่านฟังในตอนแรกนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาไล่กันต่อครับอีกสักครู่ครับพักกันครู่เดียวฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ คุยกันต่อนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้เราไล่กันถึงเหตุการณ์ที่โจ้เนี่ย
ถูกทำร้ายจนสลบเหมือดไปเลยสี่ห้าวันที่โรงพยาบาลก่อนจะฟื้นขึ้นมา
ทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยเขายืนยันว่าโจ้เนี่ยไปหาเรื่องเขาก่อน
เดี๋ยวเราจะคุยกับเขาด้วยนะฮะแต่ขอไล่ทางโจ้กับทางคุณแม่ก่อน
โจ้เล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่ว่าไปถึงปุ๊บ
จอดจักรยานยนต์กับเพื่อนถูกเข้ามาจี้ถูกไถเงิน
เดินไปฉี่แล้วก็ถูกทำร้ายจนสลบภาพตัดไปเลยฟื้นอีกทีโรงพยาบาลเนี่ย
นี่คือสิ่งที่โจ้จำได้จริง อันนี้คือจำได้เอง จริงครับ
นะฮะ คุณแม่บอกว่าพอลูกชายสลบอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาโทรมาแจ้งเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก ใช่ค่ะ
เพราะเพื่อนของลูกหายไปหมดเลย หายไปหมดเลยไม่มีใครมาบอกแม่
สักคนเลยค่ะ จนกระทั่งลูกฟื้นขึ้นมา
ลูกถึงพ่อแม่บอกแม่ไม่รู้รหัสโทรศัพท์ของลูกโทรตามเพื่อนก็ไม่ได้
ไม่ได้ โจ้ฟื้นขึ้นมาโจ้ถึงโทรไปหาเพื่อน ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะเพื่อนบอกว่า ว่ายังไง
เพื่อนบอกว่าแกพากันไปถ่ายรูปแล้วก็พวกนั้นนะคะ
เขานั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วโจ้ก็ลงไปฉี่
แล้วก็โดนทำร้ายตอนนั้นนะคะแล้วก็
เพื่อนจะลงไปช่วยแต่ว่าเขาเอามีดจี้ไว้ไม่ให้ลงไป
แล้วความด้วยความเป็นเด็กนะคะเขากลัวเขาก็หนี
เพื่อนเล่าตรงกับที่โจ้เล่าไหมเหมือนเหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเพื่อนยืนยันว่าโจ้เดินไปฉี่
แล้วกลุ่มพวกนี้เดินไปทำร้ายโจ้ ใช่ค่ะตรงป่าย่า
เดินไปฉี่ตรงป่าย่าข้างข้างสะพานตรงข้ามกับสะพาน
พอมีคนนึงจะเดินเข้าไปช่วย ถูกเอามีดเอามีดขู่
ไม่ให้เข้าไปเด็กด้วยความเขาเป็นเด็กเขากลัวเขาก็หนีค่ะ
เขาก็เลยหายไปกันหมดเลย หายไปกันหมดเลยไม่มีใครมาบอกแม่สักคน
โจ้ก็นอนสลบเหมือดอยู่ตรงนั้น ใช่ค่ะ
จนมีคงมีคนโทรแจ้งตำรวจ ใช่ค่ะมีคนโทรแจ้งตำรวจ
มีคนโทรแจ้งกู้ภัยค่ะอ่ามารับไปรักษาตัวที่
โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุก็
หนีไปหมดแล้ว หลังจากนั้นอีก หายไปหมดแล้ว
สิบกว่าวันใช่ไหมแม่ สพเมืองลำปางก็โทรมาหาแม่ ค่ะ
หรือแม่โทรไปหาเขาค่ะแม่โทรไปตามความคืบหน้าคดีเหรอ
ค่ะถามว่ามันเป็นยังไงบ้างคดีคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
จับตัวคนร้ายคนร้ายได้หรือยังแกก็บอกว่าแกจับตัวคนร้ายได้แล้ว
ตอนนี้อะไร ค่ะแล้วก็แกก็พยายามบ่ายเบี่ยงว่า ตามตามได้แล้วเจอแล้ว
เนี่ยกำลังดำเนินการตามขั้นตอนของตำรวจอยู่
เขาบอกเลยไหมว่าวันนั้นว่าใครเป็นใครคนที่ก่อเหตุทำร้ายลูกชายเรา
บอกว่ารองภูมิกับ สืบสวนนะคะโทรมาบอกว่า เนี่ย
ดำเนินการไปตามขั้นตอนของตำรวจอยู่ แล้วก็บอกให้แม่ลบโพสต์
แล้วเขาบอกว่าคนร้ายเป็นใครไหม ตอนนั้นเขาก็บอกแล้วค่ะ
บอกว่าคนร้ายมีอยู่สี่คนตอนนี้เดิมเรื่องได้จนรู้ตัวคนร้ายแล้ว
ว่ามีอยู่สี่คนจับได้สี่คนเป็นทหารหนึ่งแล้วก็เป็นไม่ใช่ทหารหนึ่ง
เป็นทหารเกณฑ์ ค่ะเป็นทหารเกณฑ์หนึ่ง ค่ะ มากันสี่คน แต่มีคนที่ทำร้ายโจ้สองคน
คนหนึ่งเป็นทหารเกณฑ์ คนหนึ่งเป็นทหารเกณฑ์อีกคนนึงไม่ใช่ทหารเกณฑ์
ก็เป็นพลเรือนทั่วไปค่ะและแล้วก็ทำแล้วก็ทำร้ายร่างกายลูกเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ทำเนินคดีไม่ได้
เพราะว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า ทำร้ายร่างกายลูกชายเราแต่ว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ดำเนินคดีไม่ได้ ซึ่งหน้า ตำรวจบอกว่าเป็นทะเลาะวิวาทแล้วเราก็ถามว่าทะเลาะวิวาทแบบไหน
ลูกเราจะต้องเจ็บจนเข้าโรงพยาบาลเข้าไอซียูสาหัสขนาดนี้
มันไม่ใช่ทะเลาะวิวาสแล้วไหมมันน่าจะเป็นพยายามฆ่าหรือเปล่า
แล้วตำรวจว่ายังไงตำรวจก็บอกว่าแม่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์
แม่ไม่ได้แบบอยู่ในที่ตรงนั้นแม่ก็ไม่รู้ผมตามผมตามสืบมาจนได้ข้อมูลมาขนาดนี้อย่างเงี้ย
พยายามที่จะโยงให้ไปเป็นคดีทะเลาวิวาส แต่แม่บอกว่ามันไม่ใช่คดีทะเลาะวิวาท
เขาไม่มาเป็นพยงพยานอะไรให้ให้โจ้ เฮ้ย ไม่ค่ะเขาไม่ยอมมาค่ะ ค่ะไม่มาค่ะ
นี่หายไปเลยแล้วพวกผู้หญิงก็ไม่มีใครมาไม่มีใครมา
บ้านสักคนเลยค่ะ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอฟังทางอีกฝั่งหนึ่งอัน
นี่ทางฝั่งของคนเจ็บนะฮะแล้วก็คุณแม่ที่ฟังจากเพื่อนของลูกชาย
น้องที่เป็นทหารเกณฑ์คู่กรณีกับโจ้นะครับ น้องเออายุสิบเก้าปี
นะครับ อยู่ในสายกับเรานะครับ เขาจะเล่าในมุมของเขานะ
สวัสดีครับเอครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าเอเออายุสิบเก้าใช่ไหม ปัจจุบัน ครับผม
ยังเป็นทหารเกณฑ์อยู่หรือเปล่าเอ่ย ผมเป็นคนธรรมดานะครับไม่ใช่ทหารนะครับ ไม่ใช่
ทหารเหรอ อ่าแล้ว เอเอใช่คนที่ตำรวจเขาบอกว่า
เกณฑ์ทหารอยู่แล้วออกไปก่อเหตุกับโจ้ไหม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับวันนั้น
อีกคนหนึ่งครับคู่กรณีผมครับ อ่าแสดงว่าเอเนี่ยเอมีเพื่อนเป็น
ทหารเกณฑ์แล้วไปก่อเหตุกับโจ้หรือเปล่า ผมทำร้ายคนชื่อโจ้นะครับ เอคือคนที่ทำร้ายโจ้ใช่ไหมฮะที่นั่งคุยกับพี่อยู่ในเปิดปากเนี่ยในรายการที่ไทยรัฐเนี่ย
แล้วในข่าวที่บอกว่ามีทหารเกณฑ์ไปทำร้ายเนี่ยทหารเกณฑ์นี่
เป็นเพื่อนกับเอไหม ใช่ครับใช่ครับเป็นเพื่อนครับ อ๋อโอเคแสดงว่าคนที่เป็น
ทหารเกณฑ์เนี่ยเป็นอีกคนนึงแต่ว่าเอก็คือหนึ่งในสองที่ทำ

แล้วทีนี้โป้ก็โทรให้ไปรับที่ค่ายผมก็ไปรับแล้วผมก็กลับมานั่งกินเหล้าที่
เดิมแล้วผมก็ไปแทงสนุก
กันได้ประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยครับแล้วก็กลับมานั่งกินเหล้าที่เดิม
แล้วก็มีพวกโจ้เนี่ยครับมาปุ๊บแล้วผมก็ร้องเพลงอยู่เวทีพอดีครับ
เขากำลังสร้างลอยกระทงนะครับ อ่าเป็นเวทีเอาไว้งานลอยกระทง
ครับผมผมร้องเพลงก็อยากกินตีนไก่นะครับ
แล้วทีนี้ฝั่งเขาได้ยินแล้วเขาก็มีคนหนึ่งในกลุ่มเขาพูดว่าอยากโดนสักทีเนี่ยครับ
อยากโดนสักทีนะครับ
เดี๋ยวนะมันมีเวทีสำหรับเตรียมงานลอยกระทงแล้ว
เอกับเพื่อนที่เป็นทหารเกณฑ์ก็เอใช่ไหมคือคนขึ้นไปร้องเพลง
ร้องยังไงหมายถึงว่าเราเราร้องเองเราเปิดบลูทูธร้องเองหรือว่าเขามี
วงดนตรีมีอะไรให้ร้องหรือยังไงนะ
ร้องกันเองครับร้องกันเอง เองเนี่ยครับ ร้องกันเอง
เพลงอยากกินตีนไก่ ใช่ครับใช่ครับ แล้วได้ยินเสียง
จากกลุ่มของโจ้คนเจ็บเหรอ ใช่ครับว่าอยากโดนสักทีครับ
บอกอยากโดนสักที ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อ แล้วโป้ได้ยินนะครับที่เป็นทหารเกณฑ์ได้ยิน
โป้ก็เดินไปถามแล้วทีนี้ฝั่งผู้หญิงเขาจำโป้ได้
แล้วก็แบบพี่โป้จำหนูได้ไหมอ่าป้าโป้ก็อยู่คุยกับเขา
แล้วผมก็เดินกลับมากินเหล้าที่เดิมครับ
คนที่เป็นทหารเกณฑ์เพื่อนเพื่อนของเอเนี่ยชื่อโป้อ่าชื่อโป้ปอปลานะอ่า
ครับแล้วเพื่อนผมก็คุยกับเขาสักแป๊บนึง
แล้วโป้ก็กลับมานั่งกินเหล้ากับพวกผมอืมแล้วคนชื่อโจ้เนี่ย
เดินมาข้างผมมานั่งป่วนพวกผมแล้วก็มาถามตีผมก่อนครับ มา

สี่ห้าบ่อเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับ
เอาเป็นทางภาคกลางหน่อย แบบจะเอาจริงเหรออะไรแบบนี้

ใช่ครับแล้วเขาก็ไปแย่งเหล้าที่เพื่อนผมถืออยู่ครับ
แล้วก็กินแล้วก็ปลาใส่เพื่อนผม
แล้วก็ป่วนพวกผมได้สักแป๊บนึง อ่าคือ คือ
เอามาดื่มแล้วก็ปลาแก้วใส่อย่างเงี้หรอ
ใช่ครับแบบแนวโยนใส่เนี่ยครับ โยนใส่ ครับผม

แก้วแตกไหมหรือโยนโดนใครไหม
มันเป็นแก้วพลาสติกนะครับแบบโยนให้บอสครับ
บอสก็คือคนในกลุ่มมีสีเนี่ยครับ อ่า
ครับผมแล้วทีนี้เขาก็เดินป่วนพวกผมสักแป๊บนึง
แล้วเขาก็มานั่งข้างผมว่าจะเอายังไง
ผมก็เลยกอดคอเขาไปที่มืดนะครับ
ก็เปิดก่อนสองหมัดครับผมเปิดก่อนสองหมัด
ทีนี้เขาเซจะไปต่อยโป้โป้ก็เลยต่อยครับ

ไอ้ไอ้ที่เอบอกว่าเปิดก่อนสองหมัดเนี่ย

แล้วเขาเซไปโป้ก็เลยใส่อีกหมัดนึง

เขาแนวจะสวนโป้โป้ก็เลยต่อยก่อนเลยครับ

ตอนนั้นโจ้คนเจ็บเนี่ยเขาเมาเขาเมาใช่ไหมเขา
เขามีสติสตังค์แบบเขาทรงตัวรู้ตัวอะไรไหม

เขาก็มีสติเมาครับเมาเขาบอกเขาก็เมามาเหมือนกันครับ

ผมก็นิดหน่อยครับแต่ไม่ได้เมามากครับ
แล้วโป้อะโป้เมาไหมเพื่อนทหารเกณฑ์
โอ้มันกินเป็นน้อยเดียวครับมันไม่ได้เมาหรอกครับ
แสดงว่า ถ้าเกิดว่าจะจะต่อยกันจริงเนี่ยจะเอากันจริงอะ
โจ้เขาสู้ไม่ไหวหรอกเขาเมาใช่ไหม
แต่เขาก็มากันเยอะครับโป้มันจะเดินไปเฝ้าระวังหลังให้ผมครับ
แบบกลัวฝั่งเขาก็เข้าอะไรประมาณนี้ครับ
เขามากันเยอะเราก็เลยมีโป้ไประวังหลังให้
ครับผมมีสี่เขามาเกือบสิบนะครับ

แล้วโจ้โจ้เขาไงเขาเขาหงายไปเลยหรือว่ายังไง
แบบหงายคาอากาศหลับไปเลยครับ

แล้วคนชื่อบอสที่ว่าในกลุ่มผมก็วิ่งเข้าไปตบหน้าให้ตื่นครับ

แล้วทีนี้โป้เห็นว่าไม่ตื่นโป้ก็วิ่งเข้าไปช่วยพยุงขึ้นมาไปให้เขาไปให้เพื่อนเขา
แล้วทีนี้เพื่อนเขาก็ไม่มีใครช่วยเขาครับ
โอ้ก็เลยให้เพื่อนเขาเอารถมาจอดแล้วโอ้ก็ยกขึ้นรถให้ครับ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ขับมารับโป้
แล้วก็ให้บิ๊กอะบิ๊กในสี่กลุ่มผมนะครับ ไปส่งโป้ที่ค่ายทหารแล้วก็แยกย้ายกันเลยครับ
ไม่มีการเอาเหล้าลาดหรืออะไรเลยสักอย่างครับ
มีเอาบุหรี่จี้ไหมเอาเหล้าไปลาดเขาต่อตอนเขาสลบอะไร ไปแล้วเนี่ยไม่ครับ

มีแบบพอเพื่อนเพื่อนของโจ้เขาจะเข้ามาช่วยแล้วมีคนในกลุ่มของเอเนี่ยเอามีดจี้บอกอย่าเข้ามานะเขาเลยหนีกันไปหมดอย่างเงี้ยมีไหม
เพื่อนเขาไม่เข้ามาสักคนครับ เอกำลังจะบอกว่าฝั่งเอด้วย
เอกำลังจะบอกว่าฝั่งเอด้วยซ้ำที่เป็นคน อุ้มโจ้เนี่ยไปขึ้นรถของเพื่อนๆเขาเพื่อให้เพื่อให้พาไปส่งโรงพยาบาลอย่างเงี้ยหรอ

แต่ฝั่งเพื่อนเขาดูเหมือนไม่กล้านะครับฝั่งเพื่อนเขาก็ยืนดูโจ้นอนหลับอย่างนั้นนะครับ
แล้ว ซึ่งหลังจากนั้นโจ้ทางเอกับทางเพื่อนที่เป็นทหารเกณฑ์เนี่ย ก็ไปส่งเพื่อนเข้าค่ายทหาร แล้วก็ แยกย้าย กันไปเลยใช่ครับ แต่แต่
กลับบ้านใช่ครับผมกลับบ้านแต่คนที่ในกลุ่มผมสี่คนไปส่งโป้ค่ายครับอ่า
คือเอพี่พี่ฟังจากเอแล้วเนี่ยที่เล่าเรื่องราวให้ฟังอะมันไม่เหมือนกับที่โจ้เขาบอกก่อนก่อนที่เขาจะสลบเหมือดไปหรือว่าเพื่อนของโจ้เขาเล่าให้กับแม่ของโจ้เขาฟังเลยนะเอ
แต่ผมก็มีพยานนะผมไม่ได้หนีคดีด้วยครับผมพูดความจริงครับผมไปตลอดครับให้ปากคำอย่างนี้ตลอดครับ ตำรวจเขาแจ้งข้อหาอะไรกับเอบ้างเนี่ยตอนเนี้ย อืมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับผมไปให้ปากคำอะไรอย่างนี้ครับ อ๋อเขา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
ตัว ไม่ครับไม่ไม่ค่อยรู้เหมือนกันครับผมไม่ค่อยได้ติดต่อใครครับเพราะว่ารู้ว่าเป็นคดีอย่างนี้นะครับ เอานี่ ตำรวจเรียกมาแล้วแล้วเรายังไม่รู้เลยเหรอว่า
ทุกวันนี้เราอยู่ในสถานะอะไรเราอยู่ข้างนอกคืออะไรยังไง
ฝากขังแล้วเราเราออกมาได้ยังไงคือยังไม่รู้เลยอย่างเงี้เหรอ
ใช่ครับก็ถ้าได้ยินคร่าวก็น่าจะเป็นทำร้ายร่างกายนะครับ

เอาไม่เป็นไรเออ่าเดี๋ยวทางทางคดีเดี๋ยวพี่ถามตำรวจเพิ่ม
เอ เอบอกว่าเออยากคุยกับแม่ของโจ้อยากคุยกับโจ้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอยากคุยครับผม

เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอพักแป๊บเดียวแล้วคุณแม่กับโจ้พร้อมจะคุยกับเอไหมครับ

ตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่เคยเจอหน้ายังไม่เคยคุยเลย
ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยคุยค่ะ
แป๊บเดียวนะฮะผมขอพักครู่เดียวนะเอเอรอพี่ก่อนนะเออย่าเพิ่งไปไหนนะ

ท่านผู้ชมครับพักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับเดี๋ยว
คุยกันว่าเอ๊ะตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ความจริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะ
เดี๋ยวให้ทางโจ้นะแล้วก็คุณแม่ คุยกับเอเลยก็แล้วกัน
เอเป็นหนึ่งในสองในคู่กรณีที่ทำร้ายโจ้ ฟังกันหมดแล้วนะฮะ
ความเป็นมาเป็นไปของทั้งสองฝั่งนะครับเอเอยังอยู่ใช่ไหมครับเอ

งั้นเดี๋ยวเอรอฟังด้วยนะพี่พี่ขอถามทางทางฝั่งของโจ้กับคุณแม่ก่อน
เขาบอกว่า ไปหาเรื่องเขาก่อนอะไรเขาก่อน

เมาหรือเปล่าวันนั้นเมาจนหลุดจนจำไม่ได้หรือเปล่า

เขาร้องเพลงอยากกินตีนไก่อยู่แล้วไปมีเพื่อนเราไปบอกไหมแบบอยากโดนสักตีนอะไรเนี่ย
พวกผมไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อนและพวกผมไม่เคยไม่เกินสิบคนด้วยครับวันนั้นไปแค่หกคนผู้หญิงผู้ชายสามผู้หญิงหกผู้หญิงก็ไม่ยุ่งเรื่องนี้เพราะเป็นเด็กอยู่ อ่า
เอเอมีไปไถเงินเขาไหมที่ว่ามาถึงเขาจอดรถแล้วไปขอไปไถเงินเขาสี่สิบบาทบอกขอเงินกินเหล้าหน่อยเนี่ย
ไม่เลยครับเหล้าผมก็ยังมีอยู่เลยครับ
เราไปแย่งพอที่ว่าอะไรนะไปแซวเขาแล้วเขามีเพื่อนผู้หญิงเคลียร์ให้แล้วเดินไปป่วนในวงเหล้าเขาไปเอาแก้วเหล้าเขา มาดื่มแล้วไปเคลี้ยงเอ้ยไปโยนขวดเหล้าใส่เอ้ยแก้วเหล้าใส่เขาหรือเปล่าไม่มีครับ
ไม่มีครับ ไม่เคยมี

ขออยากถามหน่อยนะคะว่า บอกว่าแล้วรอแล้วที่บอกว่าต่อยอะค่ะ ต่อยสองสามหมัดเนี่ยค่ะ จนหน้าน้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วก็ที่บอกว่าร้องเพลงร้องเพลงอยากกินตีนไก่เนี่ยค่ะ
เพราะว่าที่ที่ถามเพื่อนเพื่อนมานะคะมันไม่มีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องแต่งเรื่องขึ้นมาแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะคะ

อ่าค่ะถ้าน้องบอกว่าน้องพูดความจริงแม่ถ้าเกิดว่าแม่มีพยานที่บอกว่าน้องไม่ได้พูดแบบนี้ แล้วก็รอยเหล้ารอยที่ว่าบุหรี่จี้แล้วรอยแผลตามร่างกายของน้องล่ะคะ
ของลูกของลูกแม่ที่โดนนะคะมันคือรอยอะไรคะ
ฮะ อยากถาม หน่อยค่ะ น้อง ใช้อะไรตีคะ ผมต่อยแค่สองหมัดจริงครับ
น้องนี่แบบขนาดไหนคะลูกแม่ถึงแบบสมองแบบเลือดข้างในสมองเลยแบบนี้ค่ะอาการถึงแบบครึ่งเป็นครึ่งตายอะค่ะ
แม่อยากถามแค่นี้ค่ะ ผมก็ไม่ทราบครับ อ่า อ่าไม่ทราบได้ไงคะในเมื่อน้องเป็นคนลงมืออะค่ะ
ก็ผมต่อยสองหมัดเพื่อนผมหมัดหนึ่งมัน เขาก็ ลอยตก อ่าน้องบอก น้องต่อยสองหมัดแต่แผลในร่างกายน้องของโจ้เนี่ยมีเยอะมาก
ผมเชื่อว่าผมไม่ได้ซ้ำครับฝั่งผมไม่ซ้ำแน่นอนครับเพราะว่าผม
ถ้าน้องบอกว่าน้องไม่ได้ซ้ำแต่ถ้าน้องพูดที่น้องพูด
ออกมาเนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะแม่จะดำเนินคดีให้ถึง
ที่สุดเลยนะคะ เพราะ ข้อหาแบบนี้มันไม่ใช่ข้อ ครับ ได้ครับ
หาทะเลาะวิวาสนะคะน้องเขาเรียกพยายามฆ่าค่ะ ลูกแม่อะ
ครับ เอเอ คือทางทางคุณแม่แล้วก็ทางคนเจ็บเนี่ย
เขาติดใจว่าถ้าต่อยกันแค่สามหมัดเนี่ยทำไมลอย
เขาเจ็บหนักขนาดนี้เอยังยืนยันนะในในใน
เหตุการณ์ในในมุมของเอที่เล่าให้เราฟัง ครับยืนยัน
ครับผมต่อยสองหมัดจริงจริงครับ ไม่มีใครมาแบบต้องให้
การแบบนี้นะต้องพูดอย่างนี้นะไม่มีใครมาบอกว่าต้อง
ทำแบบนี้ ครับผมให้คำให้การอย่างนี้ตลอดครับไม่
ติมครับ แล้วคืนวันนั้นทำไมเพื่อนเราถึงออกมาจาก
ค่ายทหารมากินเหล้ากับเราได้ ก็คือคุยกันแล้วว่า
คืนนี้เราจะกินกันนะอย่างเงี้ยครับ เขาเลยลาลาออกมา
จากค่ายหรือว่าหรือว่าออกมาเองหรืออะไรยังไงตีตี
หนึ่งตีสองแล้วออกมาตั้งแต่กี่โมง โดดโดดออกมาตอน
ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยครับ โดดออกมาจากค่ายทหารตอน
เที่ยงคืนครับแล้วพอมีเรื่องเสร็จเพื่อนก็ขี่มอ
ไปส่งที่ค่ายอย่างเงี้เหรอ ใช่ครับผม อยากจะขอโทษ
หรืออยากจะอะไรกับคนเจ็บเขาบ้างไหมเนี่ยทำเกิดมัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไง ก็ก็อยากจะ
บอกว่ายอมยอมขอโทษครับแล้วก็ยอมชดใช้ครับเพราะว่า
วันนั้น ผมโดนหาเรื่องจริงจริงครับ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ชดชดใช้ยังไงเอที่บอกว่ายอมชดใช้ ค่าค่าเสียหาย
อะไรอย่างนี้ครับค่าบาดเจ็บค่ารักษาโรงพยาบาล
ครับ ไม่ค่าบาดเจ็บค่ารักษาพยาบาล แม่ไม่ได้
ต้องการเงินค่ะแม่ต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะลูก
แม่เจ็บ เกือบตายค่ะ แม่ไม่ต้องการเงินค่ะ แม่ต้องการ
เอาเรื่องของคนที่มันทำร้ายลูกแม่ให้ถึงที่สุดค่ะ
ครับนั่นผมก็เล่าความจริงไปหมดแล้วครับ มัน
มันไม่ใช่ความจริงค่ะแล้วรอยบุหรี่มันมาจากไหนคะยืน
ยันไหมเอเรื่องรอยบุหรี่ รอยบุหรี่รอยถลอกตามร่างกาย คือ
คือเท่าที่ผมฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะแม่ ค่ะแล้วก็โจ้
ด้วยแล้วก็เอด้วยนะ คนที่จะเป็นพยานได้อีก อีกฝั่ง
อีกเป็นอย่างดีเลยเนี่ยคือกลุ่มเพื่อนเพื่อนของโจ้อะ ใช่
ค่ะ คือเขาเล่าให้แม่ฟังครั้งเดียวทางโทรศัพท์ แล้ว ค่ะ
วันนี้เขาหายไปเลยแม่โจ้ก็อยากขอเขาอะค่ะว่าออก
มาให้คำบอกออกมาให้ข้อมูล หรือว่าออกมาเป็นพยานให้
หน่อยค่ะ อ่าคุณกันจอมพลังอยู่ในสายกับเราใช่ไหม
เราสามารถคุยกันได้หมดเลยไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณกันครับสวัสดีครับคุณกัน ครับพี่อุ๋ยสวัสดีครับ
คุณกันได้ฟังจากที่ทางมุมของเอที่เขาเป็นคู่กรณี
กับทางโจ้คุณกันได้ฟังแล้วใช่ไหมฮะ ฟังครับฟัง
อยู่ฟังอยู่ครับ เอาคุณกันมีมีอะไรอยากถามทางเอเขา
เอพร้อมคุยกับคุณกันด้วยไหมเอ เออใช่ครับพร้อม
พร้อมครับ สองหมัดเนี่ยนะคือมีแผลที่หลังนะ
หมัดสามหมัดใช่ไหมเขาบอกทหารเกณฑ์อีกคนนึง
เลือดข้างในสมองเนี่ยนะแล้วก็เข้าไอซียูไปห้าวันนะครับผม
เอางี้ผมไม่ต้องคุยกันหรอกให้ว่าไปเป็นตามบาดแผล
หลักฐานกันดีกว่านะเถียงไปตอนนี้ผมว่าไม่มีประโยชน์
ครับนะแล้วที่ บอกว่าอุ้มน้องขึ้นรถอะถ้าน้องใจ
ดีขนาดนั้นน้องไม่ไปส่งโรงพยาบาลเลยอะครับ นะตามตาม
ภาพอะนะคือ ร่วมอะมูลนิธิอะเขาเป็นคนมาอุ้มจากข้างถนนนะ
คุณกันก็คือยืนยันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากันทางคดีก็แล้วกัน
เพราะทางฝั่งเขาก็เล่าในมุมของเขาแบบนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไรผมผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมช่วยแม่นะ
จนสุดทางแม่ขึ้นมานี่ผมช่วยแม่ทุกอย่าง ผมอาจจะช่วยหาความเป็นธรรมให้แม่
ครับคุณคุณกันผมขออนุญาตแป๊บนึงโจ้ มีอะไรคุยกับเอเขาหน่อยไหม
เขาบอกเขาอยากขอโทษเขาอยากจะชดใช้
ไม่ต้องครับ ไม่อยากคุยละ

นะพี่อุ๋ยผม ฝาก นิดนึงนะ คือน้องจะเอาเรื่องให้ถึงที่ ครับ

คือวิธีนี้ผมอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานอื่นแล้วกันฝากไปถึงกองทัพบกหน่อย
ท่านช่วยเช็คหน่อยว่าทหารที่ออกมาก่อเรื่องเนี่ยนะ

เมื่อกี้เพื่อนเขาบอกแล้วว่าโดดออกโดดออกมาตอนเที่ยงคืน

แล้วหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
หายเข้ากีบเมฆเข้าไปอยู่ในในกลมกองเนี่ย

คุณกันผมผมหมดเวลาจริงเอาเป็นว่าฝากคำถามของกันทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะ อ่าครับ
ขอบคุณที่เข้ามาช่วยเหลือคนเจ็บกับคุณแม่ด้วยนะฮะ

คุณแม่กับคนเจ็บเขาไม่เขาไม่ยอมรับคำขอโทษจากเอแล้วก็การชดใช้ด้วย
เอมีอะไรทิ้งท้ายบอกกับคนเจ็บแล้วก็คุณแม่หน่อยไหม
ก็ที่ผมพูดไปก็คือความจริงครับผมก็ยังยืนยันครับผม

ก็ขอบคุณคุณกันด้วยนะคะ
แต่เอกับเพื่อนที่เป็นทหารเกณฑ์ยืนยันนะ
เจอกันที่ลำปางเราจะไม่ไปข่มขู่ไม่ไปคุกคามอะไรเขานะ
ตอนนี้เราเหมือนกับได้ประกันตัวออกมาใช่ไหม

ไม่มีไปข่มขู่ไม่ไปอะไรเขานะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวตามเรื่องตามคดีกันต่อฝากคุณกันด้วยนะฮะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงครับเวลาผมหมดนะฮะ ครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเอด้วยนะ

ท่านผู้ชมครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี